มีเรื่องมาเตือนค่ะไม่เชี่ยวชาญอย่าจับเองสัตว์มีพิษทุกชนิด
ลูกสาวไปเจองูเห่าเข้ามาในบ้าน จะจับเองเหรอ?
ตามแม่วัยหกสิบหกแม่พยายามใช้ไม้เคลียร์
แม่กับงูเนี่ยห่างกันหนึ่งเมตรนะมันพ่นพ่นพิษใส่ตา
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพที่ทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยนะคะ
ต้องมาช่วยจับงูในพื้นที่ตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

ใช้อุปกรณ์มาช่วยจับ ใช้เวลาสักประมาณ ยี่สิบ นาที
ได้สำเร็จคือเขาเชี่ยวชาญไงใช้เวลาในการจับไม่เยอะค่ะ
ลูกสาวชื่อว่าคุณชนิดาภาเสนาพงพักเนี่ยนะคะ
บอกว่าก่อนนะเนี่ยเธอนอนกลางวันอยู่ในห้อง
จู่ก็มีงูเห่าเลื้อยเข้ามาก็เลยร้องตะโกนเรียกแม่
แม่อายุหกสิบหกแล้วอะค่ะปรากฏว่าแม่มาถึงพยายามใช้ไม้ยาวเนี่ย
เขียงูออกเพื่อให้พ้นจากตัวบ้าน แต่ปรากฏว่างูมันแผ่แม่เบี้ยพี่เบิร์ต ครับ อา
พอแผ่เสร็จปุ๊บพ่นพิษเลยดอม พ่นพิษใส่หน้าแม่
งูกับแม่ห่างกันหนึ่งเมตร พิษเข้าตา ครับ
ตอนนี้อาการสาหัสนะคะคุณแม่นอนรักษาตัวอยู่ในห้องไอซียู
โรงพยาบาลชนบุรี คุณผู้ชมดูกราฟิกหน้าจอ
เชิญดูเลยค่ะตั้งสติก่อนสตาร์ทถ้าเกิดมีงูเข้าบ้าน
หรืองูพ่นพิษสายตาทำยังไงคะหนึ่งล้างตาทันทีด้วยน้ำสะอาด
ปิดตาให้แน่นและใช้ยาป้ายตา
ไม่จำเป็นต้องใช้เซรุมแก้พิษนี่ค่ะแล้วรีบไปโรงพยาบาลทันทีเลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าเจองูพ่นพิษแบบนี้งูเห่าด้วยค่ะ
ถึงบอกไงพี่เบิร์ตเราย้ำกันตลอดเลยเนาะ
ไม่เชี่ยวชาญ เออให้คนเชี่ยวชาญ เขาจับดีกว่า เรียก เรียกคนที่เรียกกู้ภัยอะ
ผมว่าง่ายสุดแล้วตามง่ายสุดแล้วพี่เขาก็พร้อมจะช่วย
เป็นข้อมูลที่เราให้มาจากโรงพยาบาลด้วยนะคะ
นี่ตัวนี้ดูสิตัวไม่ใหญ่นะแต่ว่าอาจจะ
นึกว่าเดี๋ยวพิษมันจะเข้าต่อเมื่อมันกัดเราหรือเปล่า

นิดนึงนิดนึงงูเห่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่